เขามีคำฮิตในติ๊กต๊อกอีกแล้วนะคะ
ใครที่เล่นอยู่เนี่ยต้องฮิตต้องตามให้ทันสำหรับคำที่ว่า
โป่งโป่งโป่งโป่ง
คุณผู้ชมค่ะดารงดาราแห่คอฟเฟอร์กันยกใหญ่เลยนะคะ
ของศิลปินที่มีชื่อว่าเนมเอ็มทีเนมเมืองทองนะ
ฟีดกับวันโฟลแล้วก็ฟีดกับน้องเดียลองนั่นเองค่ะ
ของจริงเขาร้องกันแบบนี้ค่ะ

ไม่น่า

เดี๋ยวจะโดนโปก เดี๋ยวจะโดนโปก เดี๋ยวจะโดนโปก
ดื้อต้องโดนอะไรคะ เดี๋ยวจะโดนโป่งโป่งโป่งโป่งโป่งโป่งเออนะคะท่อนเนี้ยท่อน

หลายเวอร์ชันเลยนะคะสายสวยก็มีคิ้วก็มาแหม่ฮิตกัน
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างกัน
สักหน่อยไปดูเวอร์ชั่นแซ่บกันก่อนกับครอบครัว
ดาวติ๊กต๊อกของแม่แพทย์นับประพาทั้งน้อง
เรสซิ่งบวกกับหลานสาวน้องนาฟค่ะแม่เด็กดื้อแบบบ้านแม่แพทย์จะ
โดนอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ

เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ เดี๋ยวจะโด
คนไหนโดนโป้งก่อนเพื่อน

สเต็ปแดนมาแล้วไปดูสเต็ปสวยกันบ้างดีกว่า
กับลีลาการโพสต์จิกกล้องของน้องโบเมลดานะ
จะเป็นเด็กดื้อแค่ไหนไปชมคลิปค่ะ
เดี๋ยวจะโดนโป เดี๋ยวจะโดนโป เดี๋ยวจะโดนโป
สวยเบอร์นี้เขาไม่โดนโป้งหรอกค่ะ

ปิดท้ายก็ขอมาแบบแพ็คคู่เลยดีกว่านะคะ

สำหรับพี่บอลเชิญยิ้มกับคุณยูริภรรยาคนสวย
ไปดูลีลาเด็กดื้อบ้านนี้กันหน่อย
ดื้อแบบพี่ยูริจะโดนอะไรพี่บอลจัดให้
พูดไม่ฟังเลยนะ ไม่น่ารักนะคะฮะ เด็กดื้อต้องโดนเลยค่ะ เดี๋ยวจะโดนตบ รักจริงๆให้ติงนัง ติงนัง ติงนังทีที เดี๋ยว ขอเกาหัวแกรกๆสักสามแกรกก่อนนะ
มันมารวมกันได้ยังไงติงนังพี่ลุงสุริยามาไง

ท่ากำลังฮิตอย่างนี้ แบบนี้เลย
ยอมใจนะขยันนะในความตัดต่อนะ
คุณผู้ชมค่ะอย่าเป็นเด็กดื้อนะคะเดี๋ยวจะโดนโป้ง